ซากมนุษย์ต่างดาวจริงหรือเปล่านะคะ
คือมันกลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันแบบทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ
หลังจากที่มีการเปิดเผยนะคะกลางสภาเม็กซิโกเลย

ทุเธออันนี้คือวิทยาศาสตร์เธอ
คือนายไฮเมเมาเซินนะคะผู้สื่อข่าว
แล้วเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะ
ซึ่งเขาสนใจศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวแล้วก็จานบินนะคะ
คือศึกษามานานแบบหลายสิบปีแล้ว
เขามีการนำอันนี้ค่ะเปิดเผยเลยต่อรัฐสภา
บอกว่ามนุษย์ไม่ได้อยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่เพียงลำพังเป็นครั้งแรกในประเทศ
ก็เรียกว่าสร้างความตะลึงกันอย่างมากเลยค่ะ
โดยซากฟอสซิลวันนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์
หรือจะเรียกให้เข้าใจง่ายก็คือเอเลียน
ที่นายเมาซันเนี่ยค่ะเขาออกมาแสดงกลางรัฐสภาในกรุงเม็กซิโกเลย
ทีนี้เนี่ยระหว่างที่ ประชุมสภาเนี่ยนะคะเขามีการเปิดประชุมวาระพิเศษ
รับฟังเกี่ยวกับปรากฏการณ์ผิดปกติที่ระบุไม่ได้เนี่ยค่ะ
ก็คือเป็นซากของร่างที่มีขนาดเล็กสองร่างด้วยกันถูกบรรจุอยู่ในกล่องนะคะ
ซึ่งถ้าไปดูเนี่ยคือมือแต่ละข้างเนี่ยมีนิ้วเพียงสามนิ้วเท่านั้น

โดยนายเมาเซอร์เขาอ้างว่าสิ่งนี้ค่ะมีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี
ทีนี้นายเมาซันก็ยังบอกค่ะบอกว่าตัวอย่างฟอสซิลเอเรียนเนี่ย
มีการถูกวิเคราะห์โดยมหาวิทยาลัยแห่งชาติเม็กซิโก
แล้วก็ตรวจสอบหาอายุฟอสซิลได้นะคะ
ตรวจสอบได้จากคาร์บอลกัมมันตรังศรี
หรือเรียกสั้นว่าการหาอายุคาร์บอน
ซึ่งนอกจากนี้ค่ะนายเมาซันเขายังระบุบอกว่า
แต่นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้จัก

ที่มีการนำหลักฐานชิ้นนี้มาแสดงต่อสาธารณชน
ซึ่งเขาคิดว่าเป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะว่า
สิ่งที่พวกเรากำลังศึกษาอยู่เกี่ยวกับตัวอย่างฟอสซิลที่ไม่ใช่มนุษย์
แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับสปีชีของสิ่งมีชีวิตอื่นบนโลก
ซึ่งความเป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยมันมีการเปิดกว้างขึ้นนะคะ
แล้วก็ให้ทางสถาบันวิทยาศาสตร์ทุกแห่งบนโลกไปตรวจสอบ
เพราะบอกว่าพวกเราไม่ได้อยู่ลำพัง
นายมอสั้นกล่าวสั้นแบบนี้นะคะ

ล่าสุดนี่มีแฟนเพจเราคนหนึ่งสาธุแล้ว
สาธุไม่ได้มันเป็นวิทยาศาสตร์เธอ

ไม่หรอกในในในเฟสเนี่ยเวลาที่เขาเห็นอะไรแปลกเดี๋ยวเขาจะ
สาธุ เขาจะสาธุไว้ก่อน สาธุไว้ก่อน

ใช่เขาเป็นแบบว่าคือ ไม่เคยมีการเปิดเผยออกมาต่อสาธารณชนมาก่อน

รอยเตอร์เองเขาก็ระบุบอกว่าฟอสซิลเนี่ยมันถูกค้นพบในอดีตเนี่ยค่ะ
เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นซากมัมมี่ของเด็ก

ส่วนผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพของกองทัพเรือเม็กซิโกบอกว่า
ควรที่จะมีการตรวจสอบซากฟอสซิลอันนี้
คือถ้ามันเป็นแบบอายุพันปีแบบนี้เนี่ย
ลองตรวจด้วยวิธีเอ็กซาเรย์ได้ไหม

ผิดปกติที่ระบุไม่ได้เป็นครั้งแรก

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะสภาคองเกรสของสหรัฐเนี่ย
เขาก็มีการเปิดรับฟังเกี่ยวกับปรากฏการณ์ผิดปกติ

ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางรัฐสภาเม็กซิโกพอเขาเปิดปุ๊บ
เป็นครั้งแรกปรากฏว่ามันสร้างความตกใจแล้วก็ตื่นตะลึงได้มากกว่าใช่คือสองอันนี้เลย
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา